คุณผู้ชมคะมีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลกรณีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวทะเลที่พังงานะคะ
แล้วก็เป็นภาพนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาจับปลาใส่ถังพลาสติกค่ะ ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยเนี่ยค่ะ
ชายหาดพังงาค่ะ เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวกำลังเนี่ยค่ะช่วยกันเลย จับปลาใส่ถังพลาสติกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ภาพนี้ถูกแชร์ในโลกโซเทียลก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
บริเวณชายหาดเกาะไข่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะคนก็วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ล่าสุด เฟซบุ๊กของดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ผมได้รับภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติลุยทะเลไทยที่เกาะไข่พังงาเป็นประจำ
ใจผมอยากให้ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติทะเล แต่มันยังไม่เกิด
นักท่องเที่ยวอยากทำอะไรก็ทำต่อไป
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย
จริงแล้วปัญหาบนเกาะไข่ก่อนหน้านี้
ทางจังหวัดพังงาได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ
ว่ามีผู้ประกอบการทัวร์จีนลักลอบนำเจสสกี
จนสร้างความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวคนอื่น
ที่เขาอยากจะเล่นน้ำทะเลกันแบบสงบค่ะ
ทั้งที่จังหวัดพังงามีนโยบายห้ามประกอบกิจการเรือเจสสกีในพื้นที่
โดยมีผู้นำท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่น
อาจจะไปพัวพันต่อธุรกิจในเกาะแห่งนี้ด้วยนะคะ